คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีเหมือนกันนะฮะ
คือช่วงเวลานี้เนี่ยแหม ถ้ามาทำลักษณะแบบนี้เป็นใครใครก็กังวลและระแวงนะครับ
มีเจ้าของร้านทำป้ายร้านหนึ่งไปแจ้งตำรวจที่สพสเม็ดนะฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะนะเดี๋ยวไปดูนะฮะ
เธอบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตลูกจ้างให้ออกไปแล้ว เนี่ย ชอบเอาอะไรเนี่ยมาถูถูถูถูอย่างเงี้ยที่หน้าร้าน นะครับ
คือถ้าดูไปอันนี้รองเท้าแน่นอน นะ ใช่ค่ะ ไปเช็ดทำความสะอาดให้หรืออย่างไร
คงไม่ใช่แน่อย่างนี้คงไม่หวังดีขนาดนั้นเธอบอกนะครับ
นี่รองเท้าแน่นอนนะบางทีเนี่ยก็ลักษณะเหมือนกับเป็นผ้าผ้า ถ้าดูไปแล้วเนี่ย แม่มันเหมือนกับกางเกงชั้นใน
นี่ฮะ นี่จะเป็นหน้าร้านนะครับ แล้ววันหนึ่งมาทำแบบเนี้ยวันหนึ่งสองสามรอบ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับบางทีก็ทิ้งเอาไว้ด้วยเนี่ยฮะ
เป็นหลักฐานแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห เจ้าของร้านบอกว่าทำแบบนี้ทำไมนะ
ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ หรือถ้าคุณผู้หญิงท่านนี้เห็นข่าวแล้วนะครับ
เห็นคลิปที่เจ้าของร้านเขาเอาไปแจ้งความแล้วเนี่ย
ว่าคุณไปทำแบบนี้เนี่ยคืออะไรยังไงนะครับอ่า
แต่ทำไมต้องใช้กางเกงในหรือใช้รองเท้าล่ะ

อะไรใกล้มือก็เลยเอามาก่อนอย่างนี้
ร้านนี้นะครับเป็นร้านรับทำป้ายนะครับอยู่ที่ แถวแถวหมู่หนึ่ง
ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ร้านทำป้ายพระยาสัจจานะฮะ
เจ้าของร้านชื่อว่านางสาวธนวัลนะครับอายุสามสิบแปดปีบอกว่า
เอาคลิปเนี่ยไปแจ้งความที่สพสเม็ดแล้ว
ส่วนหญิงสาวที่ก่อเหตุจำได้เป็นอดีตลูกจ้าง

แต่ทีนี้พอรับมาทำงานแล้วเนี่ยชอบทิ้งงานนะ
ทำงานไม่เรียบร้อยลูกค้าไม่พอใจ
ก็เลยต้องให้ออกไปตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมหกสาม

คาดว่าคงจะไม่พอใจ พอให้ออกไปคงไม่พอใจ
แต่ทีนี้ไอ้สิ่งที่เอามาเช็ดหน้าร้านเนี่ย
ถ้าตามความเชื่อมาทำเอาสิ่งไม่ดีอัปมงคล
เช็ดมาถูรองเท้ากางเกงชั้นในอะไรอันนี้มันก็ส่วนหนึ่ง
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเธอบอกเธอก็กังวล
ช่วงนี้โควิดสิบเก้ามันกำลังระบาด อ่าใช่
ก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาเช็ดมันติดอะไรยังไงมาบ้างอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ
ทีนี้กังวลไปหมดหรือถ้าเกิดมันหนักกว่านี้
มาแอบทำลงทำร้ายร่างกายมาดักรออย่างนี้จะทำยังไง

ครับ แล้วก็ใช้รองเท้าสองข้างอะถูหมดเลยแล้วก็ตัดกางเกงในซึ่งชุบอะไรก็ไม่รู้เช็ดทั่วๆประตูเลยค่ะ อือหือ อืม

อันตรายนะเราไม่รู้ว่ามีเชื้อโควิดอะไรหรือเปล่าใช่ไหมฮะ

ถ้าคนปกติไม่น่าทำหรือเปล่า
ถ้าคุณรู้ตัวนะฮะหรือว่าญาติพี่น้องรู้จักนะ

ใช่ค่ะก็ต้องเอาให้ชัดเจนนะคะว่าไปทำแบบนั้นทำไมนะคุณผู้ชมคะ